ประเทศไทยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศ
ที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
หลายปีผ่านมาแล้วเราถือว่าเป็นจุดหมายหลักของนักท่องเที่ยวต่างชาติ

ความสวยงามของภูเขาความสวยงามของทะเล
แต่ทีนี้รัฐบาลชุดนี้มีการผลักดันเพิ่มเติม
ถ้ามาเที่ยวแล้วอยากให้ท่องเที่ยวเชิงกีฬา
จัดการแข่งขันควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
และตอนนี้เองนะคะการแข่งขันวิ่งมาราทอน
ถือว่าเป็นการนำกีฬามาผูกกับการท่องเที่ยวได้อย่างลงตัว
แล้วก็ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก

และการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเป็นอย่างไร

การวิ่งมาราทอนเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างสุขภาพ
ปัจจุบันมีหน่วยงานที่จัดกิจกรรมกีฬาลักษณะนี้
เพิ่มขึ้นตามทิศทางของคนที่รักสุขภาพที่เพิ่มมากขึ้น
ซึ่งแต่ละงานก็จะมีจุดขายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ

จะเป็นบรรยากาศการวิ่งท่ามกลางอากาศเย็น
และวิวเมืองเหนือเสน่ห์ล้านนา
รายการวิ่งเมืองไทยเชียงใหม่มาราทอนจัดที่นี่มาอย่างต่อเนื่อง
และทุกๆปีมีนักวิ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

ครั้งนี้มีผู้ร่วมงานกว่า หนึ่งหมื่น คน
นั่นหมายความว่ามีมากกว่า หนึ่งหมื่น คนที่เป็นนักท่องเที่ยว
ที่มาเยือนเมืองเชียงใหม่เพื่อการวิ่ง
เป็น คนต่างชาติ อยู่ประมาณสัก สองพัน กว่าคน

นะครับแล้วก็มีประมาณสักสามร้อยเนี่ยเป็นคนมาเล
ที่เหลืออยู่ก็อีกประมาณหลายประเทศอยู่
รวมต่างประเทศทั้งหมด ห้าสิบห้า ประเทศ
ก็ถือว่าเป็นการที่จับกระแสของการท่องเที่ยวได้ดีนะ
แล้วก็จะเห็นเลยว่าจีนให้ความสนใจเหลือเกิน
กับการที่ว่าเรียกว่าจองมาตัวเชียงใหม่เมืองไทยมาราทอน

ครั้งนี้เนี่ยนักวิ่งทั้งหมดอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าคน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่เปิดเผยว่า
งานวิ่งลักษณะนี้ถูกบรรจุในรายการการท่องเที่ยว

ผ่านการประชาสัมพันธ์ของทททในสาขาต่างประเทศ

แล้วก็ทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านบริษัทนำเที่ยวนะคะ

เขาเรียกอะไร
ทางช่องทางทุกช่องทางของททเอง
แล้วก็การแข่งขันเชียงใหม่มาราทอน
เป็นรายการที่จัดมาหลายครั้ง

แล้วก็รอคอยที่จะมาวิ่งทุกปีนะคะ

เพราะฉะนั้นอัตราการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย

ต่อคนต่อวันต่อทริป
ก็จะตกประมาณ สี่หมื่นห้าถึงห้าหมื่น ต่อทริปนะคะ

นักวิ่งแต่ละคนจะมีค่าใช้จ่ายหลัก

อย่างเช่นกลุ่มนี้เดินทางมาจากหาดใหญ่
เฉลี่ยการใช้จ่ายต่อทริปราว หนึ่งหมื่น บาทต่อคนค่ะ
ก็คือเพื่อนสมัครวิ่งก่อนแล้วก็เราค่อยคิดที่เที่ยว
คือเหมือนจุดประสงค์หลักคือมาวิ่งก่อนแล้วก็ประสงค์รองก็มาเที่ยว
ก็อย่างแรกเลยก็เป็นค่ากินนะครับ
ก็ได้คือไม่ได้มาวิ่งอย่างเดียวครับ
ก็มาแล้วก็มาอุดหนุนพวกร้านค้าอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เดินไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
เหมือนเช่นมั่นแจ่มครับมั่นแจ่ม
นายวิรสักโคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า
การท่องเที่ยวเชิงกีฬาจะทำให้เกิดการใช้จ่ายในท้องถิ่น
เพียงแต่นักกีฬาที่เดินทางมาเท่านั้น
ยังมีในส่วนของครอบครัวและผู้ติดตามมาอีกด้วย
โดยมองว่าหากผู้จัดงานสามารถยกมาตรฐานและการจัดงานให้เทียบเท่าระดับสากล
โดยยึดเอกลักษณ์และเสน่ห์ของแต่ละท้องถิ่น
อย่างเช่นหากมีการจัดงานวิ่งที่จังหวัดสมุทรสาคร
นำอาหารทะเลมาเป็นจุดเด่นของจังหวัดให้นักวิ่งได้ชิม
ก็จะเป็นความแปลกใหม่ที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน